มากันที่อีกหนึ่งคู่รักเรียกได้ว่าเป็นข้าวใหม่ปลามันเลยก็ว่าได้นะคะ
เรียกคู่รักได้เต็มปากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าจริงคู่นี้เนี่ยคุณโจอี้บอยกับสาวกวางวันปิยะ
เขาก็ค่อนข้างที่จะออกมาเคลียร์แล้วล่ะว่าตอนนี้กำลังปลูกต้นรักด้วยกันอยู่
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ระบุสถานะที่ชัดเจนว่าเป็นแฟนเป็นศึกษาดูใจหรืออะไรก็ไม่รู้
ซึ่งสาวกวางเนี่ยก็ต้องออกโรงตอบคำถามอยู่บ่อยก็เลยขอโบ้ยให้หวานใจรุ่นพี่
เป็นฝ่ายเอ่ยปากพูดก่อนก็แล้วกันค่ะ
แต่ส่วนตัวเธอยอมรับว่าประทับใจในความน่ารัก
ซึ่งผิดกับที่หลายคนเคยพูดถึงเรื่องความเจ้าชู้ของหนุ่มโจอี้บอย
และถึงแม้ว่าตอนนี้ทั้งคู่จะยังไม่มีคำเรียกกันและกันที่ชัดเจน
แต่ก็ไม่เป็นกังวลเนื่องจากว่าฝ่ายชายคอยดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีค่ะ
ก็หลายคนก็ลุ้นเนาะแต่ว่าก็เหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิมให้พี่เขาพูดดีกว่า

เท่าที่เห็นก็ไม่มีอะไรอย่างที่คนอื่นพูดหรือว่ากระซิบ
บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องมองคนแค่ภายนอกเราต้องรู้จักเขาจริงแล้วค่อยตัดสินใจดีกว่า

ไม่ไม่ได้กลัวไม่ได้มั่นใจแต่เรารู้สึกว่า เรื่องอย่างนี้มันมันเรารู้กันอยู่สองคนอะ
เออเรื่องอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่สองคน
ก็ไม่เคยถามเหมือนกันว่าสถานะเป็นอะไร
แต่ว่าเอาเป็นว่าก็เริ่มศึกษาดูใจกันแบบนี้ดีกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดิฉันว่านะคะ
เพราะว่าสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นไม่เท่าศึกษาใจกันดูเอาเองนะจ๊ะ
ของแบบนี้ต้องลองถึงจะรู้นะคะสำหรับพี่โจอี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะชื่อเสียงเป็นยังไง
แต่ว่าสำหรับกวางวันปียะเขาบอกว่าเขาอาจจะดีกับเราแค่คนเดียวแต่กับคนอื่นอาจจะไม่ดีก็เป็นได้
ก็ไม่รู้ไงก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะจ๊ะ